นี้จะพาไปท่าฉลอมเขามีเมนูเด็ดที่เรียกว่ามีที่นี่ที่เดียวจะเป็นอะไรเด็ดขนาดไหนติดตามกับช่วงตลอดกิน ทุกคนตั้ง
ฟังดีๆนะคะ ได้ยินเสียงอะไรไหม มาเฉลยกันดีกว่าค่ะ เมนูนี้คือเมนูปลายี่สนทุบ ปลายี่สนเป็นปลา
กระเบนชนิดนึงค่ะ ที่แล่เสร็จแล้วก็เอามาตากให้มันหมาดๆแล้วก็ย่างด้วยไฟอ่อนๆ จนสุกค่ะ ย่างเสร็จแล้วก่อนทาน
ต้องทุบแบบนี้แหละค่ะ ยิ่งทุบก็ยิ่งปุย ยิ่งปุยก็ยิ่งนุ่ม ยิ่งนุ่มก็ยิ่งอร่อย จะบอกว่า
เมนูนี้เป็นเมนูที่หาทานยากมากเลยค่ะ
แล้วก็กินกับผักชีโรยน้ำจิ้มชุ่มนะคะ

ใครเคยทานบ้างอะเมนูนี้

น่าทานมากเลยนะคุณนะนี่คือปลายี่สนหรือ
ปลากระเบนนี่แหละคุณผู้ชม

เนี่ยเมนูนี้เขาเรียกว่าปลายี่สนทุบ
ยิ่งทุบยิ่งฟูยิ่งทุบยิ่งปุย
นี่คือเนื้อปลากระเบนที่เอามาแร่หั่นเป็นชิ้นแล้วก็มาตาก

เหมือนจี่ไฟอย่างนี้นะจนสุกมันไม่มีกลิ่นคาวนะ
คือเขาเหมือนทำแบบนี้แล้วมันจะไม่มีกลิ่นคาวไม่เหม็นคาว

ทุบให้มันนุ่มนะคะยิ่งทุบยิ่งนุ่มทุบจนเปื่อย

คุณชนะพอยิ่งทุบเขาจะยิ่งนุ่มขึ้น

เสร็จปั๊บเวลาจะทาน ก็ จะทานกับน้ำ จิ้มรสเด็ด โรยน้ำจิ้มชุ่มๆนะ คะโอ้โห
เขาบอกเคี้ยวเพลินเลยมันจะหวานเค็มเผ็ดครบรส

เมนูนี้เป็นเมนูที่หาทานยากแล้วก็ไม่ได้มีขายทั่วไป

แล้วก็เขาบอกว่าจะมีขายที่ท่าฉลองมหาชัยนั่นเองนะคะ

แนะนำไปท่าฉลอมมหาชัยจังหวัดสมุทรสาครได้เลย

ปลากระเบนทำไมเรียกว่าปลายี่สน
เจ้าของคลิปเขาตอบว่าปลากระเบนเนี่ยมีหลายชื่อเรียกนะคะ
ที่นี่เขาเรียกว่า ปลายี่ สน เมนู อร่อยหากินยาก
บางคนบอกว่าตอนเด็กหากินง่ายมากในมหาชัย
แต่ปัจจุบันนี้หากินยากมากแล้ว
บางคนก็บอกว่าบ้านผมทำปลากระเบนธรรมดาแบบตากแห้งแบบเค็ม
ก็เลยเอามาย่างแล้วก็ทุบแล้วไปผัดกับน้ำตาลปี๊บ

ซึ่งจริงเขาทานกันได้นะสำหรับปลากระเบน

ให้มันร้อนแล้วก็ทุบมันจะได้นิ่มหน่อยไง

ใครเคยชิมเคยทานยังไงส่งมาพูดคุยกันได้นะคะ